ท่านผู้ชมครับมีคดีหึงโหดเกิดขึ้นที่เชียงรายนะฮะคือโหดเหี้ยมถึงขนาดฆ่ากันตายอะฆ่ากันตายด้วยการแทงสิบสองแผลนะฮะผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตเป็นผู้หญิง อ่าส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายแต่เขาหึงเนี่ยคือหึงหึงตัวผู้ชายที่เป็นแฟนของผู้หญิงคือเขาเป็นชายรักชายนะครับ ค่ะ อา
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในท้องที่ของสภเชียงของที่เชียงรายนะฮะบ้านพักหลังหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงของ มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีนะเธออยู่กับลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบเป็นลูกติดกับสามีเก่า ถูกพบในสภาพเป็นศพจมกองเลือดอยู่ที่
ล็อกประตูรั้วที่เป็นประตูรั้วเหล็กที่ด้านนอกบ้าน แล้วก็ประตูบ้านด้วยนะครับ ผู้ก่อเหตุบุกเข้ามาในห้องเป็นผู้ชายนะฮะแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟจนมืดเลยไม่ให้เห็นเลย
แล้วใช้มีดบุกเข้าไปประชิดตัวแทง หญิงผู้อยู่ที่บ้านเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
จนเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับซึ่งผู้ตายที่เขาชื่อนางสาวจรุณีติยทะเนี่ยนะฮะ
เธอก็พยายามต่อสู้นะครับตอนที่ถูกแทงเข้าไปแล้วนะ
เธอก็คว้ากีต้าโปร่งที่อยู่แถวนั้นในห้องฟาดผู้ก่อเหตุไป
แล้วก็แย่งมีดมาได้ด้วยนะครับแทงผู้ก่อเหตุไปสองสามแผล
แต่ถูกแย่งมีดกลับคืนไปได้แต่ในห้องมันมืดหมดเลยนะตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ถูกแทงกลับอีกทีนี้ถูกจ้วงแทงไม่ยั้ง
จนเสียชีวิตคาที่ รวมแล้วจากสภาพศพคือสิบสองแผล
ส่วนลูกชายของนางจารุณีที่อยู่ที่ห้องนะฮะตอนที่พยายามเข้าไปช่วยแม่
ก็ถูกตีจนหัวแตกนะ แล้วก็มีร่องรอย ที่ศีรษะนะครับ
ที่เป็นลักษณะแผลทั้งถูกตีถูกฟันส่วนเนกีต้าเนี่ยที่ฝ่ายผู้ตาย
เขาฟาดคนร้ายเข้าไป หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านนะครับมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ เห็นสภาพศพ
ก็ตรวจสอบกันเนี่ยนะฮะ ซึ่ง หลังจากเกิดเหตุตรง
บ้านพักหลังนี้แล้วเมื่อคืนนี้ตอนประมาณทุ่มกว่า
กว่าเนี่ยนะครับตำรวจก็สืบสวนหาตัวคนร้าย
แล้วไปมีการแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนนึงนะครับ
ชื่อว่านายชาววัดอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ซึ่งเขาเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนั่นแหละค่ะอ่า
ได้รับบาดเจ็บถูกแทงที่ลำตัว
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในอำเภอขุนตาน

แต่ตอนนั้นยังไม่มีหมายสารไม่มีหมายจับอะไรไง
ก็ได้แต่สอบถามด้วยความสงสัยอ่า
สอบสวนถามว่าเออไปอะไรยังไงไปทำอะไรมา

แต่ว่าพอถูกสอบไปสอบมานะครับ

เขาเคยคบหากับนายกฤษณะอายุยี่สิบสามปี
ที่เป็นแฟนนุ่มของนางจารุณีผู้ตาย
อันนี้พันธบทเอกถนัดพลพาณิชย์ภูมิกับการสพเชียงของบอกนะฮะ
คือพอ คบหากับนายกิจสนะแล้ว
แต่เลิกกันไปเพราะนายกิจสนะไปคบหากับผู้ตาย
ที่มีลูกกับสามีเก่าอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย
นายชาวัฒน์ ก็เลยไม่พอใจ
ก็คือเลิกกับเขาไปคบกับผู้หญิงใช่
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับนายกิจสนะและผู้ตายเรื่อยมา
ก่อนเกิดเหตุที่มีคนร้ายบุกเข้าไปแทงนางจรุณีจนตายในบ้านเนี่ย

พบว่ามีพฤติกรรมของการทะเลาะแล้วก็โพสต์ในการต่อว่าข่มขู่เอาไว้ด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วก็ยอมรับสารภาพฮะ นายชวัฒน์ก็ยอมรับสารภาพว่า
บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็แทงเขาตายจริงสาเหตุเนื่องจากหึงหวงนี่แหละนะฮะ
แล้วการหึงหวงเนี่ยไล่ไปไล่มานะเขาเคยไปคบกับผู้ชายคนนั้นที่หึงเขาเนี่ย
สมัยบวชเนร คืองงตั้งแต่คบกันตอนบวชเนรแล้ว
บอกว่าก็คบกันแล้วก็ดูแลกันเจอกันตอนบวชเนร
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน หลังจากนั้นมาก็เลิกกันแล้วฝ่ายนั้นเขาไปคบผู้หญิง
ก็เลยอาจจะ เจ็บใจหึงหวง ตามไปฆ่าเขาเลย